ใหม่ให้เยอะ
สวัสดีน้องมิ้นด้วย โอ้วันนี้ชุดสวยนะครับ ใช่ สวัสดีค่ะ หนูต้องขึ้นเวทีเนาะชุดเนี้ย
คือแบบต้องจับไมค์อะ นี่คล้องมาลัยนะเตรียมตัวคล้องแล้วนะพี่
เออนี่คือถ้ามีหมวกก็คือไมเคิลแจ็คสันนะ
ตึงแม่อ้าว เออ

นี้อยู่ระหว่างเดินทางนะครับ
อากาศเป็นไงบ้าง คุณผู้ชมเป็นไงบ้าง

อยากรู้ว่าแต่ละที่ตอนนี้เป็นยังไงบ้างค่ะ
เพราะว่าตอนนี้จริงกรุงเทพ
ค่ำดึกหนาวเย็นดี

วันนี้คุณโชคดีหรือเปล่าสี่โมงเย็น

เมื่อวานเราให้เราเราไม่ใช่ให้

เจ็ดสองห้าเจ็ดเจ็ดห้าสี่สี่เจ็ดห้าอะไรนั่น

ฉันเห็นคนเอาไปแชร์กันเยอะว่าคนขูดกระต่าย

เจ็ดสองสี่เจ็ดสี่สอง อ๋อฉันจะซื้อเจ็ดสองสี่

นี่ไงเฉียดไปหนึ่งนะครับ

ห้าศูนย์เก้าสาม ไอ แอดแอด

หนึ่งสอง อุ้ยนี่เลขเลขหน้ากับเลขท้ายมีเบิ้ลทั้งคู่เลยเนาะหนึ่งหนึ่งกับห้าใช่
นะฮะวันนี้กองสลากพัดแตกไปแล้วหกสิบล้านครับ
ใบอย่างที่เราอธิบายไงว่ามันมีคนถูกหนึ่งคนอยู่แล้ว ใช่นะแต่คุณน็อตคุณน็อต happy เพราะว่า
มันกระจายไปตามจังหวัดต่างหมดเลย
นะมีเพชรบูรณ์หนึ่งใบได้ไปหกล้าน
แล้วก็มีที่อุทัยธานีได้ไปสองใบสิบสองล้าน
และที่สมุทรสาครเจ็ดใบฮะ
นะครับได้ไปสี่สิบสองล้านรวมแล้วก็หกสิบล้าน

สิ้นปีใกล้มากเพราะเดือนนี้มีสามครั้ง

นี่ไม่รวมบอลโลกนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว

นะครับก็น่าจะเกือบล้านอะใช่

ใช่เพราะว่าเมื่อสองวันที่แล้วได้มีการนำรถมาโชว์เรียบร้อยแล้ว

กรุณาเขียนมาทีมเดียวนะคะไม่ใช่บางคนเขียนมาแบบ
เหมือนลังเลอะมีฝรั่งเศส ทั้งฝรั่งเศส
แล้วก็เป็นแบบกาออกไปเรื่อยเอานี่ตกรอบนี่ตกรอบ
แล้วก็ชี้ว่าฉันเชียร์ทีมนี้แต่อันนี้ไม่ได้

คือเขาแข่งสิบแปดน่าจะจับอาทิตย์ถัดไปนะคะ

น่าจะอาทิตย์ถัดไป อ่านะฮะ

โกดังเขาใหญ่มากไม่เคยไปดูที่เราเคยไปจับ
จริงแล้วทุกปีเนี่ยดาราต้องมาที่ไทยรัฐเนาะ

ถูกต้อง ในการ คัดแยกใช่ ทุกสี่ปี อ่าฮะที่มีบอลโลกเนี่ยมาปุ๊บมามา
จำได้ว่าหนูลงไปนอนกับกองปรายศนียบัตรหลาย

ใช่ ก็คัดแยกที่ไม่ถูกไงแม่ คัดแยกอีก

นะฮะก็ต้องคัดทีมอื่นออกเหลือแค่สองทีม
สุดท้ายก็ต้องมาคัดสมมุติว่าฝรั่งเศสได้เขาก็ต้องหนึ่งกอง
ดูไม่เป็นลูกไม่มีความรู้จริงเรื่องฟุตบอลอย่าถามพี่เลย

อุ้ยหนูเชียร์อาเจน ว่า ถ้าพี่ ถ้าพี่เชาชอบเชียร์ฝรั่งเศสกาอาเจนเลยค่ะ
ตรงข้ามเหรอพี่ไม่ใช่เจี๊ยบนะ
นะครับผมเพราะฉะนั้นก็เตรียมรุ้นกันแล้วกันนะฮะ

เขาบอกไปรษณีย์นี่คือไปที่อ่าไปรษณีย์น่ะไปรษณีย์ไทยอะเขามีแบบไปรษณียบัตรสำหรับบนโลกโดยเฉพาะเลย เนาะ นะแล้วซื้อเป็นปึกมา แล้วก็สามารถพิมพ์ได้ ใช่ค่ะ ใช่ ได้
แต่ว่าทายผลต้องเขียนเอานะครับคุณผู้ชมครับ

ลองเชียร์กันดู แล้วกันครับ อันไหนดีต้องต้องดูวันนี้เนาะวันอาทิตย์เนาะ วันอาทิตย์วันอาทิตย์ วันอาทิตย์สี่ทุ่ม แต่ก็ฝรั่งเศสเปล่า อืมใช่ใช่ใช่ ไม่แต่แค่รู้สึกว่าฝรั่งเศสรอบ เนี้ย คู่สุดท้ายแล้วพี่มด คู่ สุดท้ายแล้วเหรอ ชิงชนะเลิศแล้ว ใช่แต่ถ้าภาษา
ส่วนวันรอบชิงชนะเลิศวันอาทิตย์นะครับผมเป็นมอร็อกโกกับ วันอาทิตย์มันสีแดงไงต้องใส่สีแดงมันจะแรง เอาละวันนี้วันที่
วันนี้วันที่สิบหกค่ะ สิบเจ็ดถึง

ใช่คือจริงเราก็เล่ามาตลอดสามวันแล้วว่าอากาศมันจะลดลง

แผ่ปกครองปกคลุมไม่ใช่ปกครอง
ปกคลุมภาคเหนือตอนบน
เพราะฉะนั้นเขาบอกว่าทางภาคเหนือเนี่ยนะคะเหนืออีสานเนี่ย
อุณหภูมิลดลง หกถึงแปด องศาเซลเซียส
ต่ำสุดคือ สิบถึงสิบแปด องศาค่ะ
ยอดดอยยอดภูหนาวถึงหนาวจัดมีน้ำค้างแข็งด้วย
อุณหภูมิต่ำสุดเนี่ย สองถึงสิบ องศาเซลเซียส
ภาคกลางตะวันออกกรุงเทพปริมณฑลนะคะ
อุณหภูมิลดลงประมาณ สามถึงห้า องศา
ต่ำสุดก็คือ สิบห้าถึงยี่สิบเอ็ด องศาเซลเซียสนะคะ

ที่ตลาดสดบางลำพูที่ขอนแก่นนะคะ
มีประชาชนเยอะเลยที่ไปเลือกซื้อเสื้อกันหนาวมือสองมาเพิ่ม
เพราะว่าสภาพอากาศทั่วทั้งจังหวัดขอนแก่นเนี่ย
หนาวเย็นเลยก็เป็นโอกาสดีของพ่อค้าแม่ค้า
ที่เอาเสื้อกระหนาวมือสองมาตั้งโชว์ให้กับลูกค้าได้เลือกซื้อกันนะคะ

ทีนี้มีเจ้าของร้านเสื้อกระหนาวคนหนึ่งคุณจิราพร
เขาบอกว่าพออากาศมันหนาวใช่ไหม
คนก็ออกมาซื้อเสื้อกันหนาวเยอะขึ้น
แต่ถ้าให้เทียบกันก็ไม่เหมือนปีก่อนก่อน
เพราะว่าปีก่อนเนี่ยขายดีทั้งเสื้อเด็กเสื้อผู้ใหญ่
แต่คนส่วนใหญ่จะเลือกเป็นเสื้อแขนยาวผ้าบาง

และที่สำคัญคือใส่วันที่ไม่ใช่ช่วงหน้าหนาวก็ใส่ได้

ที่เออมันได้แบบว่าทุกฤดูกาล

เริ่มต้นราคาน่ารักมากนี่
ยี่สิบ มี ยี่สิบบาท ด้วยพี่เห็นเมื่อกี้อะไรอะสามสิบเก้าบาท สามตัวร้อย

ยังมีเลยพี่มดห้าสิบเก้าบาทสามสิบเก้าบาทสามตัวร้อยอะไรอย่างนี้ค่ะ
คนก็เลยไปซื้อกันค่อนข้างคึกคักเลยนะคะ
ดีเนอะ ดีเนอะราคาดีจังเลยอะแล้วก็เสื้อแบบ
เก็ตก็แบบว่าถูกกว่าเสื้อแขนยาวอีกนะ
เสื้อแขนยาวตัวละห้า นี่โอ้ใส่เท่ๆ อันนี้ชุดเล่นสกีเลยนะน่ะสีชมพูอะ
เนาะ แหมให้ได้มีแบบว่าได้แฟชั่นกันสักนิดนึง นานๆเราจะได้ใส่แฟชั่นหน้าหนาวกันนะคะ นะฮะ นะครับ
แต่ว่าอากาศเย็นแบบนี้ก็ต้องระวังเรื่องของโรคภัยไข้
วันนี้ฝุ่นอาการใช่พี่มดเชื่อแบบเมื่อคืนหนูหายใจไม่ออกเลยอะ
วันนี้ฉันพยายามตรวจโควิดวันละห้ารอบเอ๊ะมันไม่เจอ
พี่ต้องพักนะเจ็บจมูกแทนหนูเจ็บแล้วแทนแล้วเนี่ย

ไม่ก็ตอนนั้นมันตรวจแองจี้เนอะ
เธอตอนที่ฉันเป็นอะเที่ยงไม่เจอ
โอ้โหก่อนเข้าข่าวใส่ไข่ปุ๊บเข้มปีเลยอย่างเงี้

สามวันตรวจทีอยู่แล้วอ๋อโอเคอืม
นี่ไงก็เหมือนที่นี่เลยค่ะคุณหมอธีรวัตรเหมจุธา
หัวหน้าศูนย์วิทยาศาสตร์สุขภาพโรคอุบัติใหม่
แพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์เขาก็ออกมาเตือนเหมือนกัน
บางทีก็ไม่ขึ้น ตอนนี้ที่สหรัฐก็เจอเคสแบบนี้เหมือนกัน
สหรัฐก็ออกมาประกาศเตือนนะคะ เพราะฉะนั้นถ้ามีอาการค่ะ
ก็ให้ระมัดระวังตัวไว้ก่อนคิดไว้ก่อนแล้วกันว่าเป็น
แต่ให้เราคิดไว้ก่อนว่าถ้ามีอาการปุ๊บก็ใช้มาตรการประหนึ่งว่าเป็น
หน้ากากอนามัยไม่ไปอยู่ใกล้ใครระมัดระวังตัวเอง
แล้วก็ไม่แบบไม่ไปไอใส่คนอื่นอะไรอย่างนี้นะคะ

ใช่ค่ะแล้วก็เขาบอกว่าสมมุติว่าถ้าเป็นแล้วก็เอ่อหายละ ครับ
ขีดเดียวแล้วแต่ก็ยังต้องเฝ้าระวังอยู่นะ
บางทีบางคนอาจจะอยู่ในระยะที่ยังคงแพร่เชื้อได้อยู่ ครับ
เพราะว่าห้องปฏิบัติการของทางคณะแพทยศาสตร์บอกว่า
แม้จะเหลือขีดเดียว บางคนยังมีปริมาณไวรัสมากพอสมควร
ที่จะแพร่เชื้อต่อได้ต่างประเทศก็เจอเคสแบบนี้เหมือนกันนะคะ
คนที่เป็นและหายแล้วเหลือขีดเดียวใส่หน้ากากกินข้าวคนเดียวต่ออีกสักสองสามวันหน้า
อดทนอีกนิดนึงนะ นะสักหน่อย แล้วก็ตามที่อย.นะ safe นะ safe นิดนึง สหรัฐและยุโรปเขาประกาศ
อย่าคิดว่าฉีดวัคซีนอย่าคิดว่าฉีดบูสเตอร์แล้วคุณจะไม่ติดนะคะ เพราะ นั่นแสดงว่าทุกคน
มีสิทธิ์เริ่มต้นติดใหม่พร้อมกัน นับหนึ่งใหม่พร้อมกัน
เพราะอะไร ไม่ได้กันติด วัคซีนไม่ได้กันติด วัคซีนมันกันตายใช่อันนี้เขาก็ระบุตั้งแต่แรกแล้วนะคะ
แต่มันช่วยแบบลดอาการจากจากหนักเป็นเบาจากตายมันไม่ตายอะอย่างนั้นน่ะครับ
เพราะฉะนั้นคือบูสเตอร์เข็มใครที่ฉีดเกินประมาณสักสามถึงหกเดือนเนี่ยไปเติมบูสเตอร์
ใครที่ยังฉีดไม่ถึง สามถึงสี่ เข็มต้องไปเติม อืมนะคะ แล้วก็ถ้ามีการติดเชื้อตามธรรมชาติ ครับ
การสร้างภูมิคุ้มกันป้องกันการติดและอาการหนักครั้งต่อไปเนี่ยมันสร้างได้ดีกว่าฉีดวัคซีนอยู่แล้วแหละ
ใครที่ติดไปแล้วเนี่ยมันก็ยังมีแต่ย้ำอีกครั้งว่าสายย่อยใหม่นี้ค่ะ
บางคนบอกว่าถ้าเราถ้าเราติดแล้วอะภูมิจะแข็งแรงกว่าวัคซีนแต่มันก็หลบได้
ใช่มันหลบได้หมด ก็ติดซ้ำได้อีกนะ

เพราะมันติดง่ายเพราะฉะนั้น

แต่ต้องกินตามที่กระทรวงสาธารณสุขออยแนะนำนะคะ
ต้องกินเมื่อมีอาการเลยไม่ใช่แบบ

ถ้าอย่างนั้นไม่ได้ผลแล้วย้ำด้วยว่าต้องกิน
ให้ถูกปริมาณคือห้ามกินเกิน
ที่เขากำหนดไม่งั้นเป็นผลต่อไต

มันจะกินต่างกันก็ขึ้นอยู่กับตัวออกฤทธ
มากน้อยแค่ไหนย้ำว่ากิน

เออกินดักไว้ก่อนกินมันเข้าไปเลยทุกวัน
ใช่ไม่ได้นะคะอันนี้อันตรายมาก

ถ้าใช้ยากันเส้นเลือดตีบยาละลายริ่มเลือด
ฟ้าทลายโจรเนี่ยมันจะทำให้ยาเหล่านี้ออกฤทธิ์มากเกินไป
เลือดออกง่ายเพราะฉะนั้นคือต้องถามหมอ
อย่ากินยาเองอันนี้ต้องเตือน
ทุกคนบางคนจะคิดว่าเคยชินเอ้ยเคย กินกินได้ อา
อย่าประมาทอย่าประมาทเด็ดขาดเรื่องยาคือเราไม่รู้ระบบร่างกายภายใน
ว่ามันทำงานยังไงเนาะเราคิดแค่ว่าเออเมื่อก่อน
สมมุตินะเมื่อก่อนเคยกินไม่เป็นไร
แต่เราก็ไม่รู้ว่าร่างกายเราเมื่อก่อนกับตอนนี้
มันยังอยู่ในสภาพเดิมไหมมันเสื่อมลงบ้างหรือเปล่า
หรือมันมีอะไรแทรกซ้อนบ้างไหมนะคะ
แล้วก็เขาบอกว่าเด็กกินแอนโด แอนอ่านว่าอะไรอะแอนโดรกอไฟ อ๋อแอนโดรกอไฟ สิบมิลลิกรัม
เช้ากลางวันเย็นผู้ใหญ่หกสิบมิลลิกรัมเช้ากลางวันเย็น

สำคัญที่สุดรักษาสุขภาพให้ดีคุมอาหาร
กินเข้าใกล้มังสวิรัติช่วงเช้าถึงเที่ยงออกกำลังตากแดด
มันช่วยได้จริงคุณหมอบอก
ใช่ครับเพราะคนรอบตัวของพี่เช้านี่ที่รอดทุกซีซั่น
เป็นหมดแล้วฮะตอนนี้ใช่กลับมามันติดเร็วมากแล้วก็ติด
จี้เธอคือตัวแทนมนุษยชาตินะ

ไม่ติดเลยแองจี้พี่หนุ่มพี่เมย์

โอ้แข็งแรงมากนะครับผมดูแลตัวเองกันด้วยนะครับ
เหมือนที่คุณหมอบอกนะก็คือพยายามออกกำลังกายแล้วก็

วันนี้ต้องยอมรับการเมืองชัดเจน โอ้เข้ม ข้น อะ
เข้มข้นเดี๋ยวเราจะมาไล่เรียงกันเลยเนี่ย

พักภูมิใจไทยคึกคักจริง
วันนี้ แม้กระทั่งวันนี้ดาวติ๊กต็อกของฉันปรากฏตัวอีกครั้งหนึ่ง ปารีณาไกรคุปเดี๋ยวกลับมาไล่เรียงให้ฟังฮะ ใครฮะ
สักครู่เดียวครับช่วงหน้าครับ
ยังไงครับคุณแม่โอ้โ ห ใช่วันนี้การเมืองเข้มข้น เปิดตัวอย่างยิ่งใหญ่เราย้อนกลับไปอย่างแรกก่อนเลยนายกกลับมาถึงปุ๊บ เปิดตัว แล้วอย่างยิ่งใหญ่
เมื่อวานคนก็นักข่าวก็ถามนายกนายก ถ้าไม่ได้เป็นนายกต่อล่ะ บางคนบอกอู้ตาแดงๆโอ้ ไม่แหมแกนั่งเครื่องมาจากยุโรปนะน้อง ใช่ตาแดง
แต่นายกบอกนายกก็เสียใจนะถ้าไม่ได้เป็นต่อ
ใช่ไหม คนก็ไปแชร์กันเยอะว่านายกตาแดง ปรากฏว่าวันนี้ยิ่งคึกคักกันพอสมควรเราขอไปที่พรรคเพื่อไทยก่อนดีกว่า
พรรคเพื่อไทยเนี่ยหมอชนละนานศรีแก้วเนี่ยนะฮะสสน่านแล้วก็หัวหน้าพรรคเพื่อไทยเนี่ยเขายื่นหนังสือถึงนายชวนหลีกภัย
ประธานสภาผู้แทนราษฎรเนี่ยว่า เฮ้ย ขอเสนอแก้ไขรัฐธรรมนูญเพิ่มเติมมาตราหนึ่งห้าเก้าเนี่ย
การยกเลิกมาตราสองเจ็ดสองของรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยเนี่ยนะฮะ คือหมอชลน่านก็บอกว่า
สิ่งที่พรรคเพื่อไทยเนี่ยมีเจตนาและมุ่งมั่นมาตลอดคือการแก้ไขรัฐธรรมนูญปี หกสิบ
คือเอาง่ายเมื่อก่อนเนี้ยเดี๋ยวเราไปอ่านภาษากฎหมายเราจะงง
เมื่อก่อนเนี่ยเราได้สอสอมาปุ๊บสอสอทั้งหมดเป็นคนเลือกนายก

ต้องไหมฮะ สอสอเลือกนายกปุ๊บวันนี้คือสอสอในสภามีห้าร้อยคน ใช่ครับ ค่ะ
สมมุติสองร้อยห้าสิบเอ็ดคนเลือกนายอัชเชาเป็นนายก

แต่ปรากฏว่า ปีรัฐธรรมนุนปีหกสิบเนี่ยเขาก็เปลี่ยน
ว่าสอสอจะเลือกนายกคนเดียวไม่ได้
จะต้องเอาสวอีกสองร้อยห้า สิบคน แบ่งซะหน่อย
เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องได้เสียงกึ่งหนึ่ง

คือรวมกันแล้วถูกสสกับสว

จะชัดดาวนสวก็ต้องสามร้อยเจ็ดสิบหกเหมือนกัน
ที่แบบว่ามันเป็นไปได้ยาก

นอกจากจะหาใครมาจับมือกันเนี่ย
อ้าวก็เราก็ต้องไปดูอุดมการของสวสิแม่สองร้อยห้าสิบไง

ถ้าสมมุติได้ไง อะสมมุติครั้งนี้เขาบอกเต็มที่เนี่ย อืม

เขาบอกว่าโอเคละรัฐมนุนปีหกสิบเนี่ยมาตราที่มันเป็นปัญหาที่สุดคือการบังคับ
ใช้กระทบต่อการปกครองระบอบประชาธิปไตย
อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขคือมาตราสองเจ็ด
ที่รัฐมนูลเนี่ยบรรยัติไว้ชั่วคราวว่า
สวสองร้อยห้าสิบคนสามารถเลือกนายกได้
เขาบอกทางเพื่อไทยเนี่ยพยายามยื่นแก้ไขร่างรัฐมนุนมาตลอด
แต่จะสี่ปีแล้วไม่สำเร็จ
มีส่วนให้ไม่สามารถแก้ไขเพิ่มเติมได้
ก็ต้องอาศัยเสียงไม่น้อยกว่ากึ่งหนึ่งของสภา
รัฐสภา ต้องมีสวเห็นชอบด้วย
ครับ อ๋อก็คือนอกจากจะสอสอจะโหวตกันแล้วเนี่ย
ว่าจะขอแก้ต้องมีสวหนึ่งในสาม

หนึ่งในสามหารสามสามตกเลขเจ็ด เจ็ดสิบห้าคน สิบกว่าคน เจ็ดสิบห้าคน
ซึ่งไอ้กลไกเหล่านี้เรายื่นร่างแก้ไขไปแล้วไม่สำเร็จ
แต่ตนก็หมายถึงพักเพื่อไทยทั้งหมดก็จะไม่ท้อ

สามารถเลือกนายกจากสสของพรรคได้ฮะ
เพราะฉะนั้นก็ต้องมีทั้งสสแล้วก็สวด้วย

ขณะเดียวกันวันนี้เราจะเห็นว่าคนย้ายพักกันเยอะ

ถูกต้อง เหมือนประหนึ่งเหมือนเวลาเปิดตลาดนักเตะอะ

เพราะถ้าสมมุติเอาครบครบเทอมเนี่ยอีกสามเดือนกว่าก็ครบเทอม

ใช่ป่ะยุบไม่ยุบก็ดูแล้วนายกก็บอกว่านี่ไม่น่าจะยุบแล้ว

จะครบวาระแหละแต่ว่ามันมีทรายบางอย่างที่แบบ
นักการเมืองย้ายพักกันเยอะมากอันนี้ก็อาจจะเป็นสัญญาณบางอย่าง
สู้การเลือกตั้งหน้าก็ต้องไปก่อนสิแม่
เขาบอกภูมิใจไทยเนี่ยน่าจับตามองเป็นพักกลาง

คำว่ากลางอะหมายถึงว่าอาจจะมาอยู่กับเพื่อไทยก็ได้
อาจจะไปอยู่กับพลังประชารัฐ อาจจะไปอยู่กับลุงตู่ก็ได้ ไปร่วมกับใคร ก็คือที่ผ่านมาเนี่ยมีเสียงอยู่ประมาณห้าสิบเสียงขึ้นถึงประมาณเจ็ดสิบส
หลังแกมีแค่แปดสิบนะเห็นไหมล่ะงูเห่าก็เยอะอยู่
วันนี้เขาถือเลิกงามยามดีเปิดพักเราเห็นลูกหลานคนดังค่อนข้างเยอะ
คนแรกเลยเนี่ยลูกของคุณเนวินชิดชอบ
ประกาศลงสนามการเมืองบุรีรำเนี่ย
เพราะฉะนั้นชิดชอบก็จะมีทั้งน้องชายคุณเนวิน

แล้วก็ลูกชายคุณเนวินเตรียมตัวแล้วเต็มตัว
คนที่สองแม่
ลูกสาวของคุณตู่นันทิดาแก้วบัวสาย
น้องเพลง เอาเล่นการเมืองแล้ว น้องเพลง แหมตอนนั้นที่เราพูดกันแหม
หรือปากน้ำเขาจะย้ายมาพลังประชารัฐทั้งหมดนี่น้องเพลง อ่าฮะ
นั่นคือลูกชายของคุณเนวินนะฮะครับค่ะนั่นคือน้องเพลงโอ้โห
ลูกของพี่เอ๋ชนสวัสดิ์กับคุณตู่นันทิดา เจนใหม่ยุคใหม่เลยเนาะนะฮะ
โอ้โหวัยรุ่นเลยครับ น้องเพลงก็คือแฟนของลูกชายคุณอนุทิน
ใช่ฮะ น้องเป๊ก คุณเป๊ก ก็น้องเป๊ก นะฮะอีกคนนึงน้องเนใช่ไหม
คนนี้คือลูกชายของ ของคุณเนวิน ซึ่งคุณเนวินเขาพูดมาตั้งแต่แรกอยู่แล้วว่าตัวเขาเองน่ะ ของคุณของคุณ เนวินใช่ฮะ
สวยเนอะ อืมสวย นะฮะโอ้โห ความสนิทสนมกลมเกลียวกัน นะฮะอย่างที่บอกว่า ก็เหมือนกับแบบลูก
คุณอนุทินก็บอกเลยลูกสาว เป็นลูกสาวอีกหนึ่งคน อ่าเป็นลูกอีกคนนึง ครับ ใกล้ชิดมีความใกล้ชิดกัน ซึ่งวันนี้ต้องยอมรับพรรคภูมิใจไทย
เมื่อวานเราบอกไปแล้วว่าแต่ละพรรคเนี่ยมีเท่าไหร่วันนี้สรุปแล้วนะครับอดีตสสที่ย้ายจากพรรคการเมืองอื่น
ประกอบไปด้วยหนึ่งพักพลังประชารัฐ พักเพื่อไทย พักก้าวไกล เกือบสี่สิบคนนะฮะ
ย้ายมาที่ภูมิใจไทย โอ้โห นี่ครับ ถูก นี่
วันนี้เปิดตัวอย่างเป็นทางการแล้วนี่นะฮะ อีกหนึ่งคนดาวติ๊กต็อก ดาวติ๊กต็อก
คุณปารีนา แต่อย่าลืมว่าปารีนาไกรคุปเนี่ย หมายถึงว่าเขาไม่มีสิทธิ์เล่นการเมืองตลอดชีวิตแล้ววันนี้ ถูกตัดสิทธิ์แล้วเรียบร้อย
คุณปรินาบอกใจเนี่ย ยังรักลุงป้อม แต่พี่ชายเป็นคนเลือกมาภูมิใจไทย อ่า อ่าฮะ
โอเคอ๋อเพราะฉะนั้นวันนี้มาส่งพี่ชาย นะฮะนะพี่ชายเข้ามาที่ภูมิใจไทย อืม
เป็นการตัดสินใจเนี่ยเป็นพี่ชายคนเดียว ซึ่งทุกพรรคการฟังเสียงปรินาหน่อยฮะ เอาไม่มีนะ ครับ เออ ไม่เห็นหน้าเห็นตาเขาแบบในในเขาเรียกอะไรเดี๋ยวข่าวการเมืองมาแบบ ไม่มีนะ สักพักแล้วนะครับ
เขาก็บอกว่ามาส่งพี่ชายเนี่ยตัดสินใจเองส่วนตัวเนี่ยพร้อมให้คำแนะนำพี่ชายตลอดแหละ
อืม อ่าใช่ ครับ เพราะตัวเองก็เป็นสสมานาน คุณน้าเอ๋บอกอย่างนี้
ใช่ ครับผม นะฮะวันนี้ก็เป็นอีกหนึ่ง big surprise ว่าตอนนี้ยุคสมัยมันเปลี่ยนไปหมดแล้ว นะฮะ
คุณเอ๋มาโผล่ที่พักภูมิใจไทยหลายคนก็งงนะมาส่งพี่ชายนั่นเอง
นี่เคสน้องเพลงคนก็ถามว่าเอ๊ะลงเป็นแบบปาร์ตี้ลิสต์หรือว่าเป็นระบบเขต
เขาบอกว่าให้ติดตามตอนต่อไปแล้วเขาก็ถามว่าเอาแล้วอย่างงี้
มีดีกว่ากลุ่มพ่อไหมเพราะคุณชอตเขาเป็นแก่นำสมุทรประการก้าวหน้า
ตอนนั้นสมุทรประการก็น่าก็บอกเขายังไม่ไปไหน

แต่แม่เป็นนายกอบจนะ อ่าใช่ไง
นันทิดาแก้วบัวสายเป็นนายกอบจสมุทรปราการนะ

น้องเพลงก็สนใจทำงานรับใช้บ้านเมืองแล้วก็จริงก่อนหน้านี้ก็ช่วยงานคุณแม่อยู่แล้ว
อ่าเพราะฉะนั้นน้องเพลงก็น่าจะเอนมาอีกฝั่งหนึ่งเนาะ นะครับ อืมฮึ อืมอืม น้อง
เอาละเราไปกันต่อข่าววันนี้ จีน ข่าวใหญ่เลย อืม
บุกจับดาราถ้าจำกันได้ก่อนอันนี้จำได้ไหมคะที่มีดารานักแสดงอ่า
ใช่ที่ที่เขารอดตายจากรีสอร์ทหรูไฟไหม้อะตอนนั้นที่เป็นข่าวว่า
ใช่นาฬิกาตั้งมันเท่าไหร่นะเรือนนั้น ไม่รู้เขาบอกไปสิบล้าน
เออสิบยี่สิบล้านเนี่ยอันนี้จำข่าวนี้ได้ไหมคะว่าหูแล้วคือที่เขารู้กันว่าตรงนี้มันเป็นรีสอร์ทหรูมาก
เพราะว่าเหมือนเขาทำเป็นบ้านพักหลังมีประมาณแค่ประมาณเจ็ดแปดหลังเองแล้วหลังนึงแบบ
มันแพงจังแล้วบอกเขาไปพักกันทั้งครอบครัวเพราะว่าเขาต้องรวยมากเลยไหนนาฬิกาใด

เพราะว่าตำรวจกองบังคับการสืบสวนสอบสวน
พลตำรวจโทจิรพบภูริเดชนะคะผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางนี่แหละ
ที่เป็นคนไปจับจับคุณแยมแล้วก็แฟนด้วย
มีนายภูมิพัฒน์ประเสริฐวิทย์นายเชษชัยหงคำ
แล้วก็คุณธมนต์พันธ์พานุชิตพุทธิวงศ์หรือคุณแยม

เขาบอกว่ามีการไลฟ์ในการไลฟ์ไลฟ์แล้วเล่นการพนัน

คือมีทั้งร่วมกันเผยแพร่ภาพสื่อลามกอนาจารย์
ร่วมกันจัดให้มีการเล่นหรือชักชวนผู้อื่นให้พนันออนไลน์
สมคบเพื่อกระทำผิดฐานฟอกเงินและร่วมกันฟอกเงิน
จริงก็คืออีรอปเดียวกันกับเสียโป้เลย

ของกลางนี่ค่ะ ของ กลางนะ คะตั้งใจฟังค่ะทุกคนรถยนต์ สิบสาม คัน เป็นซุปเปอร์คาร์ หก คัน เจ็ดร้อยกว่าล้านอะฮะ
ลัมโบกินี่ เฟอรารี่ แมคลาเรน ยกตัวอย่างนะ อืม
และรถยนต์หรูหกคันปอเช่เมอร์ซิเดสเบนส์บีเอ็มดับเบอร์ยู
กระบะหนึ่งคันมอเตอร์ไซค์สองคัน
เงินสดทั้งสกุลไทยและสกุลต่างประเทศ สี่สิบสอง ล้านบาท
นาฬิการูริชัดมิลปาเต้ฟิลิปโรเล็กซ์โอเมก้าแปดเรือน
กระเป๋าแบรนด์เนม Hermès Louis Vuitton ห้าสิบใบ กี่ใบฮะน้องมิ้น โอ้โห

หนูทำทั้งปียังไม่ได้เลยมั้งนะ คอมพิวเตอร์ คอมพิวเตอร์อีกห้าเครื่อง โทรศัพท์เคลื่อนที่อีกสิบแปดเครื่อง
สมุดบัญชีธนาคาร สี่สิบสี่ เล่ม โอ้โหสามคนมีบัญชีธนาคาร สี่สิบสี่ เล่ม ครับผม อืม
บ้านพักหรูอีกสี่หลังทรัพย์สินอื่นๆอีกรวมๆแล้วเจ็ดร้อยล้านบาท
คือยึดหมดเลยยึดหมดฮะ ยึดหมดเพราะถือเป็นของกลางนะคะ
เปิดกระเป๋าเดินทางมาไม่มีเสื้อผ้ามีแต่เงินแพ็คแบบเป็นก้อนเป็นปึ้งเป็นเนี่ยเป็นปึกเลยฮะ
จึ้งมากประเด็นคือคดีนี้เจ้าหน้าที่ว่าไงรู้ไหมคะ

เขาตามสืบสวนมาสองปีกว่าแล้วค่ะ
ไม่ใช่เพิ่งจะมาอยู่มาปุ๊บเอ้าจับ
ไม่ใช่นะ ตามมาสองปีแล้วนะคะเพราะไปตรวจสอบ นะฮะ
เพราะว่ามีกลุ่มเครือข่ายลักลอบเปิดเว็บพนันออนไลน์ทายผลฟุตบอลโลก
เว็บไซต์เอาฟังดีใครเข้าอยู่นะระวังเลยนะ
แล้วก็เป็นเว็บไซต์ที่มีเนื้อหาเกี่ยวกับภาพยนตร์การถ่ายทอดสดการแข่งขันฟุตบอลที่เป็นการละเมิดลิขสิทธิ์
แล้วก็ภาพยนตร์ที่มีเนื้อหาลามกอนาจารย์ผ่านระบบอินเทอร์เน็ตนะคะ
ตำรวจเขาก็แกะรอยตรวจสอบเส้นทางการเงินไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อย
เส้นทางการเงินนี่น่ากลัวมากนะสาวปุ๊บถึงปั๊บ
เขาไม่ได้จับปีเดียวคือในที่สุดแล้วเขา เขาติดตามมาสองสามปี เขาตาม เขาตามอยู่สองปี
แล้วเขาก็ค่อยไล่เส้นทางไปเรื่อยว่าปลายทางไปจบที่ไหน
ก็ไปจบเชื่อมโยงถึงนายภูมิพัฒน์และนางสาวธมนพันธ์ก็คือคุณแยมกับแฟน ฮะ
ที่เป็นผู้ได้รับผลประโยชน์ที่แท้จริงตำรวจใช้คำนี้นะคะ
จากการเก็บค่าสมาชิกและจัดให้มีการเล่นพนันผ่านระบบอินเทอร์เน็ตบนเว็บไซต์
โดยเฉพาะช่วงเดือนเมษายนถึงกันยายนค่ะนายเชษชัยเนี่ยมีการถอนเงินออก
จากบัญชีม้านะสามสิบแปดครั้ง สี่ร้อยล้านบาท นายภูมิพัฒน์ภูมิพัฒน์เป็นคนควบคุมสั่งการในการถอนเงินสดออกจากบัญชีในแต่ละครั้ง ครับ อืม
แล้วเอาไปเก็บไว้ที่บ้าน ถอนเงินสดเก็บไว้ที่บ้าน
บ้านพักอยู่ที่บางกรวยนนทบุรีจับทั้งสามคนได้ ฮะ
ตรวจสอบระบบหลังบ้านของเว็บไซต์
บัญชีลูกค้าที่เล่นพนันออนไลน์อะ

ต่อค่ะอย่างนี้ยอดนี่นี่นี่
ยอดการเล่นพนันหมุนเวียนต่อเดือน

พี่ว่าสามร้อยล้าน สามร้อยล้าน

ต่อเดือนนะ ต่อเดือนค่ะ
ไม่พบว่ามีแหล่งที่มาของรายได้อื่น
เพียงพอในการซื้อทรัพย์สินที่ตรวจยึดข้างต้นแต่อย่างใด

คือเงินที่ได้จากการประกอบธุรกิจเว็บพนันออนไลน์ไปซื้อทรัพย์สิน
เป็นการฟอกเงินเพราะฉะนั้น

บ้านเอ่ยเงินสดนาฬิกากระเป๋าหรู

คือบอกแล้วว่าพีคสุดคือเรื่องเส้นทางการเงินนี่แหละ
ยังไงมันก็ปิดไม่มิดเพราะว่ามัน
มันเหมือนเป็นแบบเป็นสายที่มันต่อกันชัดเจน
มันสาวไปปุ๊บยังไงก็เจอ

ยังไงก็เจอเพราะว่าเดี๋ยวนี้คนเราเดี๋ยวนี้เราหิ้วเงินสดใส่ถุงกระดาษเหรอ?
ก็ไม่โอนโอนทั้งนั้นแล้วยิ่งเข้าเว็บอะ

มันก็ต้องมีอยู่แล้วว่าหน้าบ้านอันไหนรับแล้วหลังบ้านวิ่งไปไหน
เรื่องนี้มันต้องสู้คดีต่อหรือยังไงแม่หรือว่า

เขาก็ต้องหาหลักฐานมายืนยันให้ได้ว่า

คุณทำงานอันไหนเอามายันเหมือนเวลายันภาษีอะ

คุณเอาเงินที่ไหนรายได้ไหนต่อปีคุณได้เท่าไห
เจ็ดพันกว่าล้านหรืออะไรอย่างนี้
แต่คุณแยมเขาไม่เล่นนานแล้ว

ในนี้เขาบอกว่าไม่พบกัน
ดูจากหลักฐานการเสียภาษีไม่มีสินรายได้ไม่
กับไม่แมทกับของที่ซื้อ
แปลว่าอันนี้ถ้าคุณปฏิเสธว่าคุณไม่เกี่ยวข้องไม่ได้อะไรก็

อธิบายให้ตำรวจฟังได้ถ้าอธิบายได้คุณรอด

แต่เขามีหลักฐานเส้นทางการเงินเนี่ยยากนะ

เขาบอกสองปีที่ตามกันมา
ใช่ ค่ะถูกต้องนะครับ เราไปอีกหนึ่งข่าวฮะวันนี้ดราม่าทรงซ้อ คือ อะไรอะ

รสนิยมคนอื่นลามด่าคนใส่ชุดนอนแปลว่าเรียนไม่สูงว่ะ อืม ทำไมอะทำไมอะเอ้า แล้วคุณใส่ชุดอะไรนอนกันน่ะ
คือมันกลายเป็นประเด็นในโลกออนไลน์หลังจากมีการเผยแพร่คลิปวีดีโอจากรายการ

ที่ได้ไปสัมภาษณ์เดียสุประวีน

ใส่ทองต้องตีโปร่ง

ใส่ไปทำงานมันก็สบายดีนะ
ชุดผ้าซาติน ใส่ไปทำงานมันก็สบายดี
ปรากฏผู้ใช้ติ๊กต๊อกรายหนึ่ง มาแสดงความคิดเห็น ค่ะ
เธอก็เลื่อนไปเจอโพสต์หนึ่งที่กำลังเริ่มด่า
แล้วก็บูลลี่เกี่ยวกับเรื่องส่งซ้อ

ใช่ ใช่แล้วเขาก็จะเลยว่าเป็นทรงซ้อคนมีตังค์แบบในโซเชียลก็คือ
ที่ขายของออนไลน์นั่งเก็บเงิน
เขาจะแต่งตัวแบบทุกคนต้องมีสร้อยทองใหญ่

ทำให้เธอเนี่ยโมโหคือหนึ่งเรื่องการใส่ชุดนอนเนี่ย
บอกว่าเฮ้ยคนที่ใส่ชุดนอนออกไปข้างนอกเนี่ย
ส่วนมากเรียนไม่จบมปลายว่ะ

ไม่เกี่ยวนะ ฉันก็ใส่ชุดนอนไปฝังเข็ม
เช้านะ เขาพูดว่าอะไรนะคนที่ใส่ชุดนอน ไม่จบมปลาย ไม่จบมปลาย ไม่มีการศึกษา อุ้ยหนูเห็นเพื่อนหนูหลายคนหนูเห็นเพื่อนหลายคนเรียนธรรมศาสตร์มาใส่ชุดนอนไปเรียนเด้อ เออ ที่บ้านไม่อบรมสั่งสอนเฮ้ย แรงเหมือนกันนะคะใครเนี่ยคนไหน เอ๊ะ ทำไมอะ คือ ไม่หรือว่าหรือว่า ตะกะแปลกมากฮะ เออฮะ ใช่ ใส่ชุดนอนฉันแค่
นาคือแค่อยากจะบอกว่าเอออยากให้แต่งตัวให้เหมาะสมออกมาขายของงี้ป่ะ

มันกลายเป็นว่าเช้ามาสมมุติเราอยู่คอนโดเดินไปเซเว่นอย่างนี้

อย่างนี้เหรอลูกเนี่ย ยืนขึ้นสวยๆลูกสวัสดีท่านผู้ชม นะฮะ

นะคือนางมาคอยดูแล

จะต้องแต่งชุดอย่างนี้ไปเซเว่นทุกวันเหรอ เออทำไมทำผิดหรอ นะฮะ
เฮ้ยคิดเยอะไปไหมอะ
ชุดนอนไม่จำเป็นต้องแพง
ตราบใดที่ใส่สบายใส่แค่ไปซื้อกับข้าวบางทีอาบน้ำแล้วด้วย
มันหยิบง่ายไม่ได้คิดอะไรเยอะแยะ ครับ
จะให้คนอยู่บ้านเฉยใส่ชุดจัดเต็มเหรอ
แต่ละคนก็มีภาระหน้าที่ของตัวเอง ความจริงก็ไม่ได้ไปใส่อยู่บนหัวใครหรือเปล่าวะ ก็ถูกนะฮะ
อ่าใช่เขาก็ไม่ได้ใส่แบบว่าเออถ้าสมมุติว่าไปสถานที่ราชการความตามกาลเทศะให้เหมาะสมอันนั้น

ไม่ต้องเลยฉันไปฝังเข็มทุกวันนี้ อาทิตย์หนึ่งสองก็ต้องใส่ชุดนอนไปป่ะ
เป็นการบูลลี่เขาแหละ ไปว่าเขาแบบว่าแบบรวยซะเปล่าเอานะแบบรวยพวกนี้ขายของแล้วรวยแต่คือแบบไม่จบ ใช่ไง
ไม่มี taste อะไรอย่างเงี้ยหรอ
บางคนบอกไม่จบหาเรียนไม่สูงอะไรอย่างนี้

คนใส่ชุดนอนขึ้นเครื่องบินเต็มเลย อืม สะดวก สบายเนาะ เออ เอาจริงก็

หรือบางคนไม่ได้ใส่ชุดนอนใส่ชุดปกติแต่ดูเหมือนใส่ชุดนอน
เออเออ มันมี มัน มีนี่ไงเรา ที่เป็น loungewear มันจะคล้ายๆแบบสบายๆคาชูโน่อะไรอย่าง เงี้ยแฟชั่นมันก็เป็นชุด นอนอยู่แล้ว แฟชั่นแบบ เป็นเซ็ตนะเป็นเซ็ตอะเนาะถูกต้อง ทุกวันไม่แฟ
เสื้อกางเกงแบบลายเดียวกันอะไรอย่างนี้ประมาณนั้น

อยู่ที่ความสบายพี่ว่าอยู่ที่การะเทศาบางทีไลฟ์สดอยู่ที่บ้าน
หรือบางทีอาจจะเข้าใจผิดเขาอาจไปปาร์ตี้ชุดนอนที่ทองหล่อก็ได้
อ๋ออาจจะเป็นไปได้ แล้วก็คือกลับมา ใช่ ปาร์ตี้ชุดนอนไง

แต่ไปทองหล่อนะผับทองหล่อที่แพงดังเลยตรงนี้

คือมินว่าแค่รู้สึกว่าเอางี้ดีกว่าแบบเหมือนกับ
คือถ้าถ้าแค่เรา มันอยู่ที่การ
เขาบอกว่าการแต่งตัวมันเป็นการสื่อสารอย่างหนึ่งเหมือนกัน

คือถ้าเราใส่ชุดใดชุดหนึ่งไปสถานที่ที่มันเหมาะสม

คือถ้าเขาใส่ชุดนอนแล้วเดินอยู่ปากซอยหน้าบ้าน

เขาเพิ่งตื่นเหรอหรือว่าเขานอนที่นี่หรือยังไง

เพราะโกหกแม่ว่านอนแล้วไง
ใช่นอนแล้วนอนแล้วก็ ตกได้เวอร์พอพูดยุคเก้าศูนย์ไม่มี
เราก็เงียบกันหมดคุณแม่มดพูดใส่ก่อนเลยยุคแม่เลย

ฉันเพิ่งไปนั่งฟังว่าไงยุคเก้าศูนย์เริ่มปีฉันเกิดพอดีเลยปีแรก

มีไปด้วยเป็นแก๊งชุดนอน

น้ำด่างก่อนครับวันนี้ไม่ได้อ่านแล้วข่าว เช้าครับ คือ

ใช่มันจะแบบมันคันด้วยนะเวลาแห้ง
ใช่แล้วถ้าแห้งมากนี่เป็นขุยนะมด

จะต้องช่วยให้ผิวเนี่ยชุ่มชื่นขึ้น

เขาบอกว่าควรจะดื่มน้ำให้ได้

นี่ ค่ะน้ำด่างอิชิตันนะครับ

ที่สำคัญที่แบบอยากจะบอกต่อมาก

ซึ่งก็จะมีคุณประโยชน์จากวิตามินบีรวม

ก็คือเหมาะกับคนที่แบบอยากดูแลตัวเอง

เป็นน้ำด่างที่มีวิตามินด้วยมันก็น่าจะดีขึ้นหรือเปล่านะ

เพราะฉะนั้นแล้วก็คนที่สนใจตัวเองเนี่ยก็น่าจะเหมาะด้วยนะครับ
และเขายังได้รับรางวัลสุดยอดเครื่องดื่มแห่งปี สองพันยี่สิบสอง นะครับ

ซึ่งการเกิดจากการวิจัยนะฮะตลาดโดยมีผู้บริโภคเนี่ย
ร่วมโหวตกว่า หนึ่งหมื่น คนครับ
รางวัลนี้เนี่ยเป็นเครื่องการันตีว่าน้ำด่างอิชิตันนะครับ
สามารถครองใจผู้บริโภคได้เป็นอย่างดีครับ
ถ้าอยากรู้ว่าทำไมเขาถึงนิยมดื่มกันนะครับ
หรือว่าอยากจะลองดื่มดูก็หาซื้อได้ง่ายตามร้านสะดวกซื้อทั่วไปเลยครับคุณผู้ชมครับ
ดื่มง่ายดื่มน้ำได้เยอะแล้วก็ดื่มได้ทุกเพศทุกวัยนะคะ
ก็มีติดบ้านไว้อุ่นใจค่ะติดบ้านติดตัวพกไว้เลย
น้ำด่างอิชิตันก็ซื้อได้ที่เซเว่นอีเลฟเว่นทุกสาขา
ห้างชั้นนำทั่วประเทศหรือว่าใครบอกว่า
ทีละขวดมันน้อยเกินไปพี่มดกินน้ำเยอะ

พี่มดเนี่ยต้องซื้อยกรังจริงก็สั่งทางออนไลน์ก็ได้นะคะ

และที่สำคัญที่สุดชอบมากอันนี้
ส่งฟรีทุกช่องทางค่ะครับผม
เอาไว้รับข้อมูลข่าวสารโปรโมชั่นดีน้ำด่างอิชิตันกันได้เลย
ใช่ใครรู้สึกว่าตัวเองเนี่ยมีกรดในในกระเพาะเยอะหรือว่าอะไรอย่างนี้
สามารถดื่มน้ำด่างไปแล้วมันปรับ balance กันได้ด้วยนะ

โดยเฉพาะคนกินสต้งสเต็กหรืออะไรอย่างเงี้ย มันมีกรด

ต้องเอาด่างไปลดกรดอะไรอย่างนี้ นะครับ
ได้บาลานซ์กันในร่างกายของเรานั่นเอง
พักสักครู่ครับผมเดี๋ยวกลับมาช่วงหน้ามาใส่แขนต่อครับ
พิสูจน์ความหอมกลิ่นกุหลาบติดทนโลชั่นมิสทีนไวท์สปาโรเซ
วันนี้เมื่อกี้ดูข่าวเย็นก่อนออกมาจากบ้าน

กลางวันมันเป็นหญิงไหม
กินทุกสิ่งไม่ธรรมดาไม่ธรรมดา

คนเห็นอาจจะเป็นสายความเชื่อไม่ใช่สายวิทยาศาสตร์
ใช่แล้วแสงสีที่เขาเห็นเนี่ยอาจจะคิดว่าเออมันสีส้มนะ

แดงแต่ว่ามีหลายจุดไงมดมีสี่จุดถ้าเป็นโดรนอย่างนี้
คนก็เชื่อว่าน่าจะเป็นเรื่องของกระสือครับ
เหมือนกับเขาบอกว่าเขากระลาอย่างเงี้ยเขา
ประหลาดกลางหมู่บ้าน

เฮ้ยนั่นคือกระสือ
วับวับนี่ไงนี่โทษนะคะไม่ใช่ไฟเครื่องบินใช่ไหมคะ
ไม่ใช่ ไฟเครื่องบินมันแวบอย่างนี้เหมือนกันนะ ไม่ใช่
เครื่องบินมันต้องใหญ่กว่านี้เธอมันจะมีตรงปีกอีกไง

แต่โดรนล่ะลูก โอ้ยนี่นี่สีแดงแดง แดงๆนี่ไง
ว้ายแม่ ทำไมไม่จับล่ะเธอ
จับมันอยู่ข้างบนแม่ เขาก็วิ่งไล่จับอยู่เนี่ย มันอยู่ข้างบนมดจะไปจับยังไงได้
อืมเสาไฟโทรเลขกว่าเสาไฟป่ะ
เสาไฟเครือข่ายอะไรก็ไม่น่าใช่
นะฮะไฟประหลาดนะครับวิ่งกันไปดู
คือผู้สื่อข่าวถึงขั้นจะต้องลงพื้นที่นะฮะ
หมู่บ้านหวยก็ไม่เห็นจะถูก

แต่ดาวตกมันต้องตกอย่างงี้มันมันไม่ใช่วุบวับวับแม่ แต่อันนี้มันดู
แบบเหมือนแมลงบินถ้าถามมิ้นอะเออเหมือน
แมลงบิน ลักษณะอะ แมลงบ้าอะไรตัวใหญ่ขนาดนี้ไอ้มิ้น พี่โมมันใหญ่เนี่ยมันจุด แมลงอะไรมีไฟบ้าง หิ่งห้อยมันก็ใหญ่ไปอะน้องมิ้น หิ่งห้อยมันก็น่าจะสีอื่นอะ ไม่อยากโกรธพวกหนูทำไม หรอ

หมู่บ้านเนี่ยอยู่ใกล้กับ ชุมชนเมืองนะครับ
อยู่ในเขตอำเภอเมืองนะครับ เป็นไปได้หลายอย่างที่เราจะเห็นแสงกระพริบ ลักษณะอย่างนี้นะ
ไม่ว่าจะเป็น โดรนนะครับหรือ เป็นเสาสัญญาณนะครับ วิทยุนะฮะที่เรามองไม่เห็นในระยะใกล้
แต่ว่ามันเห็นไกลๆเนี่ยนะเนื่องจากว่าแสงสีแดงเนี่ยมันจะ ส่องสว่างได้ในระยะที่ไกลมาก
แล้วก็จะมีอุปกรณ์ของ ทางพยากรณ์อากาศที่เขาติด เป็นโคมลอยลักษณะของการ ดูสภาพอากาศ
ตรวจสอบทางอากาศเนี่ยก็จะมีไฟกระพริบอย่างนี้เช่นกันนะครับ
เพราะฉะนั้นเป็นไปได้อย่างน้อยก็สามแนวทางละนะฮะ
เพราะฉะนั้นมาบวกกับอีกหนึ่งแนวทางก็คือผีโพง กระสือเนี่ย
ก็ยังถือว่ายังสรุปไม่ได้เป็นเป็น ผีเป็นกระสือนะครับหรือว่าเป็นสิ่งอื่นที่มนุษย์ทำขึ้น
เพราะฉะนั้นเรื่องนี้ก็ต้องใช้วิจารณญาณ
แล้วก็ต้องพิสูจน์ให้ชัดเจนก่อนนะครับ
อันนั้นคืออาจารย์ออสทางวิทยาศาสตร์อันนั้นคือทาง ครับผม
วิทยาศาสตร์ ไม่ใช่อาจารย์มดชาวบ้านก่อน เขาวัน อาจารย์มดว่าไงคะ

สุรินทร์ ไปถึงสุรินทร์ ที่จริงน่าจะ เขาตามไงเขาตาม ครับผม
มีแผนกตามกระสือกระปอบหน่อย
พวกเนี้ยไปหมดค่ะนี่ กราฟิกทำรอแล้วนะบอกเลย ตัวตาม วันนี้เหรอ ใครรักการละครของฉันเหรอ ใช่
แน่นอนกราฟิกกราฟิกนี้ไส้ห้อยมาแล้ว
เขาบอกว่าจากสอบถามเนี่ยช่วงเวลาประมาณสองทุ่ม
ตอนนี้อากาศมันเย็นเนอะมันอากาศมันหนาวมันเย็นอะ
ชาวบ้านก็นั่งผิงไฟกันประมาณหกเจ็ดคน
ไม่ได้อยู่คนเดียวอยู่อยู่เนี่ยก็ปรากฏดวงไฟเนี่ย
ลอยอยู่บนยอดไม้ แล้วก็ลอยไปตรงยอดมะพร้าว อ่า
ชาวบ้านเอ๊ะอะไรอะแปลกดูพบเป็นดวงไฟเนี่ย
เขาบอกขนาดเท่าลูกฟุตบอลอะ โอ้โหใหญ่อะ
สิ่งหนึ่งปุ๊บทุกคนมีสมาร์ทโฟนก็ถ่ายคลิป
ทุกวันนี้คนถ่ายคลิปกัน คือคนที่อยู่ในเหตุการณ์เนี่ยนะ ครับ
ชื่อคุณนัฐกิจเนี่ยอิ่มเอิบสามสิบสี่ปี
เขาบอกตอนนั้นพวกตนกำลังนั่งผิงไฟกันอยู่
เนี่ยก็เห็นลูกแดงน่ะรอยอยู่เหนือต้นมะพร้าว
ตอนแรกก็คิดว่าเป็นโดนไม่ได้จะ ไม่คิด อืม
ก็คิดว่าเป็นโดรนเหมือนกันเอาไฟฉายที่ตัวเองติดแบบส่องขึ้นไปค่ะ ครับผม

ว่าเป็นอะไร หลังจากนั้นปุ๊บวิ่งตามไฟ อืม อ่า
นู้น ไป ตามทุ่งนาก็ เห็นดวงไฟดังกล่าวเนี่ย วิ่งตามไฟไปเลยเห รอ ฮะ

เอาไฟฉายส่องไปที่จอมปลวก

ที่จอมปลวกส่องจอมปลวกแล้วไฟลอยขึ้น

ตามไหมวิ่งตามอีกไหม Slowly Foreign วิ่งตามไป ในป่าช้าเห็นไฟแดงๆวาบวาบวาบไปปุ๊บเจอเลยฮะ ในป่าช้า
เจออะไรคะ คนกำลังดูดกัญชาอยู่ ครับผม โหลูกไฟที่เราตาม
โหตายแล้ว มีควันมาด้วยไอพ่น เอออะต้องหาไม่เจอฮะต่อเรียบร้อยครับ ควันขโมงเลยมั้งน่ะ
ช้าสรุปเนาะ ก็ไม่รู้ว่าคืออะไร ดาวตกแล้วแต่มีดาวตกหรือผีกระสือค่ะ

มีคนส่งมาบอกว่าอ๋อขีปนาวุธอินเดีย

ใช่สัญญาณพี่เช้าก็บอกว่า แต่มัน
ถ้าสัญญามันจะวิ่งไปไม่ได้ไงมันก็จะอยู่กับที่ถูกไหม
อันนี้ก็น่าเป็นแบบสิ่งที่เขาเออแปลกเหมือนกัน

ที่เชียงใหม่ต่อฮะรู้ที่มาแล้วครับ
แสงประหลาดบนท้องฟ้าคืออะไร

หลังมีคนถ่ายภาพได้ที่เชียงใหม่ครับคุณผู้ชมครับ
หลังจากมีคนถ่ายแสงประหลาดนะครับ

แล้วก็หลายคนสงสัยว่าเอ๊ะนี่ฮะ

เหมือนไฟฉายประพาคารอะ
โหน้องมิ้นโหฟิลพี่ไป
ไม่แต่พอหันมาแล้วมันคือแวบแรกไม่รู้สึกนึกถึงไฟฉายประพาคารแบบนั้น
นะครับหลายคนก็สงสัยว่าแสงดังกล่าวคืออะไร
โดยผู้ใช้เฟซบุ๊คลายหนึ่งเนี่ยสามารถบันทึกภาพได้ที่อำเภอพร้าวนะครับ
จังหวัดเชียงใหม่พร้อมระบุข้อความว่า
นี่คือฝนดาวตกครับเมื่อวานว่าว้าวแล้ววันนี้อะไรอีก
ล่าสุดเพจ เฟซบุ๊ก สมาคมดาราศาสตร์ไทยเนี่ยได้โพสต์ภาพแสงดังกล่าวพร้อมระบุว่า
รายงานแสงประหลาดบนท้องฟ้าเหนือพม่าและอินเดีย
และเมื่อช่วงหัวค่ำที่ผ่านมาเนี่ยคาดว่าต้นเหตุของลำแสงประหลาดนี้น่าจะมาจากการทดสอบขีปนาวุธนะฮะ

ใช่ครับนะฮะขีปนาวุธพิสัยไกลเอ็นนี่วีของประเทศอินเดียนะครับ
ในตอนกลางคืนเนี่ยรัศมีการยิง ห้าพัน กิโลเมตร ทดสอบในรัฐนะครับผมโอริสลานะครับอ่าวเบงกอลนั่นเอง นะครับผมสามารถเห็นได้ไกล ห้าพัน กิโลฮะ อืม

ก็คือแสงอะลำแสงอะเห็นแต่ว่าเป็นการทดสอบขีปนาวุธของบ้านเขานะครับผมที่ประเทศอินเดียนั่นเองนะก็ออกมาให้ความกระจ่างไปเป็นที่เรียบร้อยนี่ครับ นะฮะ อืม ห้าพันกิโล ไกลมาก นะ อืม นี่บีมิส ไซล์

นี้ทำไมทดสอบกันเยอะจังเลยอะ

แต่คนก็ยังเชื่อว่าน่าจะเป็นดาวตกอยู่นะ

บอกว่ามันตกที่จอมปลวกมันก็ลอยขึ้นมาอีกแล้ว

แต่คนที่เห็นใกล้เขาบอกมันตกที่จอมปลวก

มันไม่ได้ตกมาแบบข้างล่างหรอก
หรือเป็นคนตามส่องกบส่องเขียดแล้วก็หาย

ไฟดวงนี้ส่งผลกับชีวิตเรามากนะคะค่าไฟค่ะ คือจริงๆเราเล่าไปใช่ไหมคะ ยังไงน้องมิ้น อ๋อแน่นอน
ที่ว่าปีหน้าจะขึ้นไปประมาณห้าบาทสี่บาทกว่าห้าบาทอะไรอย่างนี้
เพราะว่ามันจะทำให้ต้นทุนเรื่องของแบบสินค้าราคาอะไรอย่างนี้มันเพิ่มขึ้น
ล่าสุดวันนี้นะคะนายคมกริตตันตระวานิชเลขาธิการสำนักงานคณะกรรมการ
ตามมติค่ะ เพื่อลดผลกระทบต่อภาคประชาชนแบ่งออกเป็น สอง กลุ่ม ยังไง
คงที่ค่ะ คงเดิมอยู่ที่ เก้าสิบสามจุดสี่สาม สตางค์ต่อหน่วย เยี่ยม
ไหร่นะ โอ้โห อันนี้ไม่ใช่คงเดิมแล้วเนี่ย เก้าสิบสาม
สตางค์ต่อหน่วย คิดคิดเฉ คงเศร้าอะฮะ
คิดเฉลี่ยเป็น สี่จุดเจ็ดสอง บาทต่อหน่วย
ก็คือคงเดิมเหมือนตอนที่มันขึ้นล่าสุดเมื่อช่วงประมาณเดือนที่แล้วที่เราคุยกัน
หมายว่ารวมค่าไฟฐานไปแล้วหมายว่าสมมุติถ้าเกิดเราใช้ไม่เกิน สี่ร้อยเก้าสิบเก้า หน่วย
ไม่เกินห้าร้อยก็คือตกที่หน่วยละสี่บาทจุดเจ็ดสอง
ก็เอาสี่เก้าเก้าคูณสี่จุดเจ็ด ถูกต้อง ถูกไหมคะ ใช่ค่ะ ก็ยัง

กิจการขนาดเล็กกลางใหญ่โรงแรมโรงงานอุตสาหกรรม
ผู้ใช้ไฟฟ้าชั่วคราวพวกบ้านพักอาศัยสวนประกอบสถานประกอบการ
อาคารสำนักงานที่อยู่ระหว่างก่อสร้าง
รวมกับค่าไฟฟ้าฐานจะอยู่ที่ ห้าจุดหกเก้า บาทต่อหน่วย
ก็คือปรับขึ้น ยี่สิบจุดห้าเปอร์เซ็นต์ สุดท้ายแล้วก็คือขึ้น
ก็ในที่สุด ก็ขึ้น เอารถอย่างนี้ที่เขาขอไว้ใช่ที่เขาขอไว้ว่าแ ทน
แทนที่คุณจะมาบีบภาคอุตสาหกรรมแล้วไปอุ้มประชาชนน่ะ
คุณไปบีบประชาชนให้ประหยัดไฟ

เพื่อจะได้ไม่เป็นการเพิ่มราคาสินค้าหรือค่าครองชีพ
เพราะไม่อย่างนั้นเนี่ยพวกราคาสินค้าต่างมันจะขึ้นด้วย
เพราะต้นทุนเขาเพิ่มขึ้นนำเข้าส่งออกก็เพิ่มขึ้น
ไหนจะค่าโรงค่าแรงอีกเขาจะมีการปรับราคาของขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เหมือนกันแน่ ครับ
ซึ่งเรื่องนี้รองประธานสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทย
คุณอิสเรศรัตนดิลกณภูเก็ตนะคะบอกว่า

ผิดหวังกับมติกกพอย่างแรงใช้คำนี้ ผิดหวังอย่างแรง อืม
เพราะคณะกรรมการร่วมเอกชนส่งสัญญาณไปบอกแล้ว
ว่าถ้าคุณปรับค่าไฟสูงขนาดนี้
เศรษฐกิจประเทศกระทบแน่นอน
เพราะต้นทุนผู้ประกอบการโรงแรมอุตสาหกรรมเกษตรกรมันจะเพิ่ม
แล้วภาระจะไปตกอยู่ที่ผู้บริโภคหรือก็คือประชาชน
ประชาชนที่อยู่อาศัยอาจจะได้ใช้ค่าไฟน้อยแบบไม่ได้เพิ่มขึ้น

เพราะฉะนั้นกรกรจะนำทำหนังสือถึงนายกรัฐมนตรีทบทวนมติกกพ.
แล้วตั้งคณะทำงานภาครัฐเอกชนหารือร่วมกัน
ก่อนที่จะมีการเริ่มเก็บค่าไฟฟ้าใหม่ หนึ่ง มกราคมปีหน้า
นำเรื่องการคืนหนี้กฟผออกไปก่อน
จากที่ต้องคืน สามสิบสาม สตางค์ต่อหน่วย
เพื่อทำให้ค่าไฟฟ้าเฉลี่ยของส่วนอื่น

มันลดลงเหลือ ห้าจุดสามศูนย์ บาทต่อหน่วย
จากที่เป็น ห้าจุดหกเก้า บาทต่อหน่วยอย่างน้อย

แต่อนาคตตอนนี้มันขึ้นขึ้นขึ้นขึ้น
แล้วอีกหน่อยถ้าสมมุติเขาย้ายฐานการผลิตไปหมดล่ะ

แต่ทุกวันนี้เราก็ซื้อไฟจากต่างเพื่อนบ้านไม่เหรอแม่?
เราซื้อมามันในประเทศพอใช้

สิ่งหนึ่งที่ฉันตัดสินใจถูกต้องที่สุดคืออะไรไหม ตอนแรกฉันบ่นว่าจะติดทำไม ติดโซลาร์เซลล์ อยากติดเหมือนกันนะ

แพง มากจริง แต่ระยะยาวดีนะมดเนาะ ก็ดีอะถ้าอย่างนั้นฉันตายเลยนะเนี่ยฉันลองกรี๊ด ที่หนูไปถามพวกเพื่อนที่เป็นวิศวะเขาบอกว่าถ้าเกิดเราแบบต้องสามสี่สิบปีแบบเหมือน ถึงจะคุ้มอะ ระยะยาว คือสมมติว่าถ้าสมมติการติดโซลาร์เซลล์ถ้าบ้านคุณหมื่นกว่าบาทอะถ้าไม่ถึงหมื่นอะไม่คุ้ม อ๋อต้องเป็นแบบว่าใหญ่นิดนึงเนาะ ใช่มัน พี่มดใช้ไฟถึงหมื่น พี่มดบ้าน เกิน บ้านมดเกิน
ก็เป็นออฟฟิศเป็นสตูด้วยเลย อ๋อเป็นออฟฟิศและเป็นสตูด้วย
ใช่ เขาเปิดไฟตอนคือมีการแสดงโชว์ งั้นพี่
การแสดงหนูจ๋าต่อให้กลางคืนอะมันไม่ได้ช่วยเลย

มีสิ เปิดไฟฟ้าไว้ตลอดเลย
เอาละเดี๋ยวกลับมาอิงฟ้าฝากประโยคเด็ดหลังตกใจคอมเมนต์เดี๋ยวกลับมาฮะ
ได้ชัวร์สมัครง่ายผ่าน mobile banking จากธนาคารกรุงเทพ
ดีไลท์สูตรน้ำตาล ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ มีโปรไบโอติกดีต่อร่างกาย
ยาอมผสมกิเก้ตราไซทองช่วยขับเสมหะและทำให้ชุ่มคอ
ผลิตภัณฑ์ดูแลเส้นผมและหนังศีรษะไลโอ
นี่นี่ ขวัญอุสามณีนี่ก็มีหล่อนก็มีคดีได้เรื่อยๆเนาะ มีประ

บอกว่าโอ้ชีวิตนี้ไม่เคยฉีดฟิลเลอร์ก็ฉีดบ้างเถอะ
โหคุณแม่หลับหนุน เออวันนั้นมินดูเขาสัมภาษณ์อยู่นะ เอาแต่แต่ก็อดีตนางบอกอุ้ย
ตัวเองเนี่ยไม่เคยได้ฉีดฟิลเลอร์ไม่เคยได้ฉีดโบท็อก แต่นางก็พูดถูกเพราะว่านาง ใช่ไม่เคยจิ้มหน้าเขาว่าอย่างเงี้ย

จิ้มให้อยู่แล้ว โอ้ โป๊ะอีก แล้วแม่ เออดูดิ สวยมาก อืมอืมอืมอืมเขาบอกเขา สวยอยู่แล้ว เขาชอบหน้าเขาอยู่ แล้ว เอาใครก็สวยขวัญ สวย แต่ สังขารเราอะ มันก็ ต้องเหี่ยวย่นยาย ขวัญ คือคือหนูก็คิดว่าเออหรือ
อย่างเงี้ย เอออาจจะเป็นการแบบเขียนขอบปากให้มันหนาขึ้น แล้วก็ทาปากให้ใหญ่ขึ้นอะไรอย่างงี้ การแต่งหน้าช่วยคุณได้
เคยฉีดไหมฟิลเลอร์โบท็อก อายุเท่าไหร่

เท่าหนู รุ่นเดียวกัน เท่ากัน
เป็นไปได้ว่านะแต่ฉันไม่เชื่อโบท็อกอ่า

นอนแต่หก โมงเย็น อะมึงไม่ถ่ายละครเหรอนอนแต่หกโมงเย็น ขวัญถ้านอนหกโมงเย็นขวัญจะต้องไม่ต้องมีละครเล่นแล้วลูกอยู่บ้าน อ๋อเหรอ อ๋อก็เล่นซีนกลางวันอย่างเดียว แม่เ ออนอนหกโมงเย็น
แต่อันนี้เห็นไหมว่าอันนี้ปากเขาก็ไม่ได้แบบอิ่มเท่ารูปเมื่อกี้ไง
ก็แต่งหน้าแหละมั้งช่างแต่งหน้าเก่ง
ในที่สุดนะฮะแฟนเพจเจ๊มอยร้อยแปดก็ได้โพสต์บทสัมภาษณ์สั้นของขวัญเนี่ย

การดูแลผิวของหนูคือนอนเร็ว
แล้วนอนแบบขวัญคือตีสามก็ไม่ได้
อะไรนะ ยังไงนะ คือนอนตีสามนี่คือไม่น่านะต้องนอนเร็วกว่านั้น
ต่อไปนี้ก็นอนหกโมงเย็นกันเลยแล้วกัน
ก็มีชาวเน็ตเนี่ยเขาบอกขวัญรักน้ำรักป่ารักโรงเรียน
คนคิดบวกจะสวยจากภายในค่ะ
อันนี้เป็นคำให้สัมภาษณ์ขวัญสมัยนู้นใช่ไหม
ก็ขนาดฉันนอนวันละสิบชั่วโมงหน้าฉันต้องพึ่งฟิลเลอร์เลย
เขาบอกว่าโอเคคนเราเนี่ยต้องนอนวันละแปดชั่วโมง
มีแต่หูที่ตึง
สวยออร์แกนิคแบบนี้กูได้คำศัพท์ใหม่แล้ว
หน้าเดิมคือหน้าเป็นคนสวยอยู่แล้วนะ
แต่พออายุมากขึ้นคงออร์แกนิคมากไปหน่อยเลยแปลก

อุ๊ยแรงอะ นะฮะ ขวัญเขาก็บอกไม่อยากให้สิ่งแปลกปลอมเข้าหน้าเขา แรงอะ

ปีนี้นะเพราะฉันไม่กล้าฉีดฉันฉีดแต่โบท็อกอะไรอย่างเงี้ย
แต่แหมนางก็อาจจะไปดึงกระชับแบบเธอมาเอาเธอร่างมันก็ไม่ใช่ฟิลเลอร์

แต่ปากน้องขวัญชัดมากเลยนะ
น่าจะเป็นลิปเนอะ ลิปสติก ลิปสติก

ต้องไปถามช่างแต่งหน้า อืมไม่มีเทคนิคการแต่งหน้าแบบน้องขวัญยังไงบ้าง

รัลหนุ่มรีวิวตักไข่งานกาชาติคุณ

เล็งไว้ที่รางวัลใหญ่หลังคว้า

แต่สิ่งที่ได้นั้นคืออะไรนะครับ

กลับมาอีกครั้งสำหรับงานกาชาติประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี่

แล้วก็กิจกรรมที่ให้ร่วมสนุกเพียบครับ
จนคนแห่แวะไปเที่ยวกันอย่างล้นหลามกันเลยทีเดียว
ครับคันหลายแสนเลยนะฮะล่าสุดเนี่ยผู้ใช้ TikTok รายหนึ่งได้รีวิวการ
ชาตินี่ครับนะฮะสุดฮอตฮิตเลยนะครับโดยซื้อคูปองแปดใบ
ใบละ ยี่สิบห้า บาทเท่านั้น
ของรางวัลใหญ่มีจำนวนมากโดยเฉพาะรถจักรยานยนต์

หนีไม่พ้นรถเวสป้าครับ

นี่นะฮะรอลุ้นครับคุณผู้ชม แปดใบ

จากนั้นก็นำไปให้เจ้าที่แกะไข่ดูครับ

หลังจากลุ้นเวสป้ามาแล้วครับ
นี่มาแล้วฮะชัดเจนครับเวสป้าแน่นอน

แต่รางวัลที่ได้ครับน้ำตาลทรายฮะ

มาม่าหนึ่งถ้วยขนมสองห่อ

ลิปสติกหนึ่งซองปากแดงกันเลยจ้า
และแป้งเต่าหอมหนึ่งซองครับ

นี่ฮะเวทป้าอยู่ที่ร้านเนี่ย
อยู่ที่งานแหละครับแต่ผมได้มาเนี่ยโอ้โห

ครับผม ดูก็คือกลับไปพอดีเลยค่ะ

ถูกต้องนะครับหลังแชร์คลิปออกไปก็กลายเป็นไวรัล

ความพยายามอย่าสิ้นสุดไปวันท้าย
ใช่ครับอ่านะครับ
ผมวันอาทิตย์นี้วันสุดท้ายอากาศดี

หลายคนบอกอุ๊ยคุณแม่คือถ้าใครเห็นนะในช่วงนี้คนทักมาถามเยอะ

แล้วก็คนจะชมตลอดเลยว่าพี่เมย์ท้องแล้วสวยมาก

นี่เก้าเดือนเต็มที่มีอีกหนึ่งชีวิตอยู่ด้วย

ช่วงเวลาหลายเดือนที่ผ่านมามันมีหลายความรู้สึกจริง
นับถอยหลังอีกไม่กี่วันจะได้เจอกันแล้ว

ขอให้หนูแข็งแรงสมบูรณ์เลี้ยงง่าย
มาเป็นรอยยิ้มให้กับครอบครัว เรานะครับ น่ะ
ไงบ้างพี่เขาบอกว่าก็ตอนนี้ก็คือขยับตัว

ก็คือตอนนี้ก็คือสแตนบายตลอด

ใช่ก็คือตอนนี้คือก็พยายามแบบ
คือมีทั้งตื่นเต้นแล้วก็กังวลตามความเป็นแม่
คุณเช้าอ่านข่าวสักข่าวอิงฟ้า
ได้ครับคุณมดดำส่งมาขนาดนี้ก็จัดให้คุณผู้ชมครับ
อิงฟ้าฝากประโยคเด็ดหลังตกใจคอมเมนต์
ทำไมคนไทยชอบบูลลี่กันเองนะฮะ
ตั้งแต่ได้รับตำแหน่งมาเนี่ยก็เรียกว่างานรุมแน่นมาก

มิสแกรนด์ไทยแลนด์สองพันยี่สิบสอง
โดยเธอนั้นเนี่ยรับได้รับการเสนอชื่อแล้วก็มีโอกาสติดหนึ่งในท็อป ร้อยนะครับ
ผู้หญิงที่มีใบหน้าสวยที่สุดในโลก
จากสื่อโซเชียลทีซีนะครับผม
แล้วก็เธอเนี่ยก็จะเจอคนดราม่าไม่เห็นด้วยครับ
ล่าสุดอิงฟ้าเปิดเผยว่า

นะฮะการได้เป็นหนึ่งรายชื่อนะครับ
ผู้เข้าไปชิงติดท็อปหนึ่งในร้อยเนี่ยนะครับ

อยากให้ทุกคนใจเย็นนิดนึง

ทำไมคนไทยต้องถึงชอบบูลลี่กันเอง

ใช่ครับ ถูกต้อง ถึงวันที่ยี่สิบ ถึงวันที่ยี่สิบ

ทากันแดดแล้วอะครับผม ถูกต้อง อุ้ยแต่ว่าแดดหน้าหนาวก็แรงต้องทากันแดดทุกวัน
ไปแล้วนะฮะกลับมาเจอกันวันจันทร์ก่อนครบธงชาติสวัสดีฮะ สวัสดีมากครับ
สดกว่าไทย ใหม่กว่าเดิม เพิ่มเวลา